มันมีวิธีการทำที่ก็พิถีพิถันเหมือนกัน
แต่ก็เป็นอีกหนึ่งขนมหวานที่ใครหลายคนนั้นชอบทาน

ที่อ่างทองนี่เขาทำกันแบบเป็นกิจจะลักษณะ
เพราะว่าเขาแข่งขันกันทำเลยทีเดียว
กล้วยบวชชี เออ
นี่คือบรรยากาศการแข่งขันเหรอคะคุณ
สนุกสนานไหมเล่า โอ้โห

ที่นี่เขาต้องพิถีพิถันยันขั้นตอนการขันกะทิ
สุดยอดดูลีลาแล้วอร่อยแน่

บรรยากาศอย่างที่บอกสนุกจริงกับการทำกล้วยบวชชีในงานมหากรรมกล้วยกล้วยครั้งที่สามครับ

จัดกันที่บริเวณลานองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแหจังหวัดอ่างทองนะน้องใบตอง
ที่นี่เขาทำแบบนี้เพื่อยกระดับ
ยกระดับสินค้าในตำบลบ้านแหให้เป็นที่รู้จักให้ดังระเบิดระเบ้อไปไกลถึงระดับโลกเลย

นี่ธรรมดาโลกไม่จำ
ผู้เข้าแข่งขันนะครับต้องทำกล้วยบวชชีจากวัตถุดิบที่ให้ไปมีอะไรบ้าง
อย่างแรกกล้วยบดชีก็ต้องมีกล้วยสิครับกล้วยน้ำว้าหนึ่งหวี
จากนั้นมีมะพร้าวที่ปลอกแล้วหนึ่งลูก
และน้ำตาลสายอีกหนึ่งกิโลกรัม
ที่สำคัญต้องแต่งชุดไทยมานะ
แต่งชุดไทยมาขูดมะพร้าว
แล้วบางคนขูดไปไม่พอลุกขึ้นมาโยกด้วย
เสียงเพลงมันได้อารมณ์มันก็เลยมานะครับ

ไอ้คนขูดก็บอกเอางั้นมาขูดเอง

รู้สึกว่าขูดสนุกขูดมันขูดเร็วขูดแรงขึ้น
ไปดูกันแล้วกันสำหรับทีมชนะเลิศครับ
นั่นก็คือชาวบ้านหมู่หนึ่งตำบลบ้านแหเจ้าถิ่น

การทำกล้วยบวชชีเนี่ยเขาบอกว่าที่นี่ทำออกมาได้อย่างอร่อยเหาะ
มีลีลาที่การขูดมะพร้าวคันกะทิที่สร้างความประทับใจให้กับกรรมการ
ก็เลยต้องยกนิ้วโป้งให้กดไลค์กดแชร์และก็คว้ารางวัลไปเลยนะครับ

แต่การที่จะคว้ารางวัลไปได้มันต้องมีการตอบคำถาม
ยังกะประกวดนางงาม
นางสาวไทยเขาประกวดคารมคมคายการพูดคำคม
ถ้าพูดคำคมแล้วมันบาดหัวจิตหัวใจกรรมการได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็ชนะไปเลย
ไปลองฟังดูว่าทีมนี้เขาพูดคำคมว่าอะไรครับ
กินกล้วยบดดีแรงดีไม่ถอย กินหมี่กินหอยระวังแรงถอยนะพี่ เออชอบมาก

กินกล้วยบวชชีแรงดีไม่มีถอยกินหมี่กินหอยระวังแรงถอยนะเพ่

ช่วงนี้คำคมมันมาไงเออยิ่งถ้าในช่วงหน้าหนาวนะก็ต้องมีเหมือนกัน

อย่างเช่น เธอที่เย็นชายัง ไม่สู้น้ำประปาที่เย็นเฉี ยบ อา โอ้โ ฮ
แบบนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานนะครับคุณผู้ชมครับ
บอกเลยว่ามันมากแล้วมีคำคมต่างมาสร้างเสียงหัวเราะภายในงานอีกด้วย
ผมว่าเป็นงานที่หลายที่หลายจุดหลายอำเภอหรือว่าตำบลควรลองนำไปทำเป็นแบบอย่างนะ
อย่างเช่นในตำบลของคุณในพื้นที่ของคุณมีอะไรดีอะไรเด็ดลองมาทำแข่งขันกันดู
ถูกต้องคือเป็นการแบบว่าสร้างความสนุกสนานด้วยแล้วก็เป็นการต่อยอดเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าด้วย
เพราะว่าคือหลายคนบอกว่าทำแบบนี้แล้วมันทำให้ชื่อเสียงของผลิตภัณฑ์โด่งดังออกมา

รับรองว่ากล้วยบวชชีที่นี่เขาอร่อยเด็ดจริงลองไปทานกันดูได้